พูดถึงเรื่องของการไปเที่ยวเราก็ไปเที่ยวเหนือกันไปให้สุดเลยดีกว่านะคะ
ไปที่จังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมคุณผู้ชมไปถึงที่นั่นแล้วนะคะ
จะรู้สึกว่าอ้าวเนี่ยฉันอยู่เชียงรายหรือว่าฉันอยู่ญี่ปุ่น
เพราะว่ามันสวยเหมือนมิซากุระบานเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น

ใช่มันคือต้นนางพญาเสือโครง
นี่เราคุ้นเคยกันดีนะบ้านเรา มีหลายที่หลายจังหวัดเหมือนกัน ช่วงนี้บานแล้ว
เชียงรายก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ตอนนี้มันกำลังบานสะพังเต็มดอยผาตั้งเลยค่ะ
อยู่ที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนี่เองนะคะ
ยิ่งปีนี้นะช่วงนี้ด้วยสวยงามไม่แพ้ปีก่อนก่อนแน่นอนนะคะ
ตอนนี้ค่ะเขาบอกว่านอกจากดอกพญาเสือโครงจะบานที่ดอยผาตั้งแล้วนะ
ดอยใกล้กันก็กำลังเบ่งบานสวยงามไม่แพ้กันเลย
ทั้งดอยผาหม่นภูชี้เดือนภูชี้ดาวเลยไปถึงเขตภูชี้ฟ้านั่นแหละค่ะ
แล้วที่บอกว่านี่นะมันถือว่าบานแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครึ่งเท่านั้น
นี่ครึ่งเดียวนะ มันจะค่อยบานต่อเนื่อง
ตลอดเดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์เลยค่ะครับ
เพราะฉะนั้นนะเป็นช่วงเวลาที่อยากจะให้คุณผู้ชมไปเก็บเกี่ยวภาพแห่งความสวยงาม
ไปดื่มดำบรรยากาศแห่งความสุขนี้เลย
ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายแอบกระซิบบอกว่าตอนนี้อุณหภูมินะ
สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส มัน กำลังดีโอ้ กำลัง ดีค่ะ
กำลังเย็นสบายเลยนะคะควงคู่กันไปเห็นบรรยากาศแบบนี้นะ
ใครที่จะแพลนบิชาครอบครัวไปเที่ยวช่วงวาเลนไทยก็ได้ ครับ
ได้ถ่ายภาพสวยด้วยอากาศก็ดีใส่เสื้อผ้าให้มันเก๋โอ๊ย
รับรองว่าฟินจริงไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่น
คุณก็เที่ยวแบบเหมือนอยู่ในทุ่งสากุระได้ครับ
ดีงามจริงแล้วก็นอกจากนั้นนะเราจะได้ไปเห็นวิถีชีวิตชุมชนของชาวมงค
ชาวเขาชาวเผ่าต่างได้ด้วยแล้วถ้าหากว่าไปเที่ยวแบบนี้นะ
ใครมีเสื้อผ้ามีของใช้ติดไม้ติดมือไปด้วยไปฝากเขาก็ได้เหมือนกันนะ
ถือว่าแบ่งปันกันและกันได้ถ่ายภาพสวยกลับบ้านด้วย
ภาพสวยแบบนี้มันเหมาะกับเพลงที่คุณผู้ชมส่งมาพอดีเลย

เพราะบรรยากาศมันสบายจริงนะเห็นไหมโอ้โห
สวยเนอะเขียวชมพูตัด น่าไปเที่ยวน่าพาน้องใบตองไปมาก

พาคุณเนี่ยนะกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ดิฉันไปอยู่กับต้นไม้ใบย่าแค่นี้ยังเขียวไม่พออีก

สีชมพูสิที่นี่เขาสีชมพูสากุระบา
จิ้งจกจะมาเปลี่ยนเป็นเขียวชมพูเหลืองอะไรตามต้นไม้
แหม เห็นเป็นอะไร จิ้งเหรนกิ้งก่า
อยากให้คุณเนี่ยนะทั้งสองคนเลย

ผมเคยไปแล้วแล้วเขาก็ส่งผมกลับคืนมาอีกทีหนึ่ง
บอกว่าอยู่ในเมืองแหละดีแล้วไม่ต้องกลับเข้าธรรมชาติ

แต่ว่าช่วงนี้อากาศดีก็อยากจะให้ไปเที่ยวกันนะคะ
ยังอยู่ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวหน้าหนาว

ไปเที่ยวกันช่วงนี้ยังเย็นอยู่
แต่ว่าหน้าอื่นก็มีที่ท่องเที่ยวอื่นที่น่าสนใจเหมือนกัน